จากจบการแข่งขันในนัดกับอีรักษ์แล้วนะครับเดินทางกลับมา
นักเตะส่วนใหญ่ที่อยู่กับเมืองทองยูเต็ดนั้นจะต้องลงเล่นนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ
เจอกับบุรีรัมยูไนเต็ดซึ่งวันนี้นะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของที่ทีมเมืองทองนั้น
จะขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันนัดชิงวันที่ สิบห้า ตุลาคมเพราะว่านักเตะทีมชาติส่วนใหญ่ที่จะต้องเล่นเป็นตัวจริง
ให้กับเมืองทองในเกมนัดชิงนั้นอาจจะยังไม่พร้อมครับ
ก็มีการหารือในเรื่องนี้กันนะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าจากข่าวนี้เนี่ย
ทางสมาคมฟุตบอลยืนยันว่าจะไม่เลื่อนเกมนัดชิงลีกครับนะครับ
โดยนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
แล้วก็โฆษกของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
วันที่สิบห้าตุลาคมออกไปตามที่เมืองทองนั้น ยื่นขอมานะครับ
หลังจากมีผู้เล่นทีมชาติ จะต้องมาเล่นนะครับกับทางเมืองทองนี้
ก็รวมเก้าคนก็เป็นตัวจริงทั้ง นั้นนะครับครับวันนี้ก็เป็นการ
ข้อที่หนึ่งครับทั้งสองทีมได้มีข้อตกลงกันก่อน
หน้านี้ว่ายอมรับกับการได้พักผ่อน ก่อนแข่ง สองถึงสาม วัน
ซึ่งก็มีทั้ง สิบแปด สโมสรเป็นพยานจึงไม่ใช่การตัดสินใจแค่สองฝ่าย
ข้อที่สองสปอนเซอร์ไม่เห็นด้วยที่จะเลื่อนการแข่งขันจากเดิมวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม
ซึ่งเป็นวันหยุดไปเป็นวันพุธซึ่งเป็นวันธรรมดา
รวมถึงรับรู้ว่าจะไม่มีแฟนบอลเมืองทองเข้าชมเกม
ข้อที่สามกระทบต่อผู้ได้สิทธิ์ถ่ายทอดสดนะครับซึ่งจ้างทีมงานในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้แล้ว
ดังนั้นการเลื่อนนะครับการแข่งขันครั้งนี้นะครับ จะสร้างผลกระทบในวงกว้างนะครับ
ได้ให้โอกาสนะครับเขียนไว้ว่า จะต้องกลับมานะครับเข้าสู่สโมสรเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เกินยี่สิบสามปีที่ประเทศกาต้านะครับในคืนนี้เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที
ตามเวลาไทยก็รับแจ้งจากเจ้าภาพนะครับว่าระหว่างการแข่งขันนั้นห้ามบันทึกภาพ
เคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมวรวุฒิศรีมาคะ
เหลือเพียงแค่ข้อมูลคู่แข่งที่ยังไม่ชัดเจนว่ากาต้าจะใช้นักเตะกลุ่มอายุเท่าไหร่ในเกมนี้
แต่ย้ำว่าแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็จะแสดงให้เห็นว่าไทยนั้นอยู่ระดับแถวหน้าของเอเชียเช่นเดียวกันครับ
รวมถึงบันเทิงไทยรัฐนะครับก็ยังมีฟุตซอลติดตามกันนะครับ
เจอกับการท่าเรือรองจ่าฝูนะครับเวลาสามทุ่มสิบห้านาทีครับ